น้องเทนนิสสวัสดีครับ

น้องเทนนิสทำผมใหม่เหรอฮะ ค่ะ

น้องเทนนิสมาภูเก็ตเห็นใส่ชุดว่ายน้ำด้วย

ว่าพ่อใส่เสื้อตัวนี้นะ

พ่ อบอกว่าเอาฟองน้ำหน่อยไหม ครับโอ้โหใน

น้องเทนนิสกล้ามท้องสวยเลย

น้องจูเนียที่อยู่ในคลิปด้วยเนี่ย
เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้กัน
ก่อนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนดูกันเลย
น้องจูเนียร์เป็นไงบ้างหลังจากคลิปนี้ โดนอะไรหรือเปล่า มันก็จุก
แต่ว่ามันบอกว่าไม่เป็นไรผมแข็งแรงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จุก
คืออะไรแสดงว่าเตะจริงเหรอฮะ เตะจริงแต่ว่าลงลงลงใน
TikTok ไม่ได้เพราะว่าจะโดนแบนค่ะแบบก่อความรุนแรง โอ้โห
ฝากบอกน้องจูเนียด้วยแข็งแกร่งจริงๆถามก่อนเรื่องชื่อ
หลายคนอาจจะสงสัยมากเลยว่าทำไมชื่อน้องเทนนิสแต่เล่นเทควันโด
ค่ะ พ่อชอบเล่นกีฬาเทนนิสค่ะ ครับ ทำไมหนูเล่นเทควันโด
ทำไมไม่เล่นเทนนิส ตอนนั้นมีเทควันโดค่ะแล้วพี่ชายหนูไปเล่นก่อน
แล้วติดพี่ก็เลยตามพี่ไปเล่นค่ะ คือบ้านเราเป็นชื่อกีฬา อ๋อก็เลยเป็นที่มา
แต่ว่าไม่มีใครเล่นตรงเลยค่ะ พี่สาวโบว์ลิ่ง พี่ชายเบสบอล
หนูเทนนิสค่ะ เรามีโอกาสได้ลองเล่นหลาย ๆ กีฬาค่ะ
ซึ่งแต่ละคนก็มีความชอบที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ พ่อก็แบบเปิด โอกาสให้เราได้เล่น อืม
ได้ลองทุกๆกีฬาที่อยากเล่นเลยค่ะ โอ้โห สุดยอด น้องเทนนิสย้อนกลับไปถามถึงตอนที่แข่งหน่อย
สิบวินาทีสุดท้ายคิดอะไรอยู่
หนูก็คิดว่าเวลามันยังเหลืออยู่ค่ะ เรายังมีโอกาสทำได้
ไม่ว่าจะเหลือหนึ่งวิสองวิหนูก็ยังเชื่อว่าเราทำได้และเกมมันก็สามารถพลิกได้
ไม่ว่าจะเหลือกี่วินาทีค่ะ ก็ยังบอกตัวเองว่าทำได้
มีเครื่องรางของขลังอะไรติดตัวไหม มีไปค่ะก็มีพระจากวัดเอ่
บางพลีค่ะ ที่ไปไหว้เมื่อตอนปีใหม่ค่ะ แล้วก็มี เอ่อพระหลวงพ่อท่านชมจากสุราษฎร์ค่ะ ครับ
อ่าฮะ แล้วก็อีกอันนึงผ้ายันของ พระเจ้าคุณธงชัยค่ะ
ที่นายกสมาคมไปนำมาให้ค่ะสาม อย่างที่เอาไปญี่ปุ่นค่ะแล้วก็แม่กับยายที่ติดตัวหนูไป ตลอดค่ะ โอ้โหโอ้โหอ๋อ
นี่ถือว่าสำคัญมากนะ คุณแม่กับคุณยาย อยากจะบอกว่าเสียดายมากๆเลยที่ทั้งสองท่านไม่ได้อยู่ดูความสำเร็จหนูครับ
ในตอนที่หนูประสบความสำเร็จ แล้วมันก็เป็นความฝันของเราทั้งหมดทั้งแม่แล้วก็ยายค่ะ ครับ
ก็ น่าเสียดายแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรทั้งสองท่านก็อยู่ในใจหนูเสมอและหนูก็ บอก กับ ตัวเองเสมอว่าแบบว่า อือฮึ
หนูบอกกับแม่บอกกับยายอธิษฐานว่าหนูจะหนูจะนำร่างกายของแม่แล้วก็ร่างกายของยายมาใส่ในหนูเป็นหนูในวันนี้ค่ะ
หนูก็นำไปเล่นช่วยหนูด้วยให้หนูประสบความสำเร็จนะค่ะ โอ้โหสุดยอดนะฮะซึ่งพี่บุ๊กเชื่อว่าคุณแม่คุณยายเนี่ย
ในความสำเร็จของของหนูนะฮะในสายเลือดนะครับ
ที่เข้มแข็งจริงเรามีพลังบวกเนี่ย
จากไหนเราเอาอะไรมาเติมเต็มพลังบวกของเราฮะน้องน้องเทนนิส
คือพลังบวกมากๆ ให้หนูลุกขึ้นมาทำมีรอยยิ้ม
ตอนแรกมันก็เหนื่อย แต่พอได้รับการตอบรับที่คนอื่นชอบ
แบบว่ามีแฟนคลับมาชอบมาชม แล้วก็แบบว่าอยากให้ทำอีก

อยากจะทำคลิปเยอะๆ แล้วก็มีพลังมีกำลังใจที่จะทำค่ะ